เมื่อวานนิวโชว์สเปเชียลที่ผมไปเชียงรายที่แม่สาย

ยืนยันและคอนเฟิร์มและมีอีกหลายจังหวัดที่เจอ
สองนโยบายพรรคจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แถลงข่าวกลางน้ำเปิดนโยบายสิ่งแวดล้อมไทยก้าวหน้า
บอกว่าปัญหาโลกร้อนเป็นภัยความมั่นคงของยุคปัจจุบัน
ไม่ใช่ความมั่นคงทางทหารแบบเดิมอีกต่อไป

มีนโยบายทั้งเชิงรับและเชิงรุกไปที่ต้นต่อของปัญหา
เช่นเปลี่ยนก๊าซเรือนกระจกเป็นรายได้
บอุดหนุนปลูกข้าวเปียกสลับแห้งแทนการเผา
อุตสาหกรรมแปรรูปฟางข้าว ซังข้าวโพดแทนการเผา
ผลักดันรถเมล์ไฟฟ้าทุกจังหวัดภายใน เจ็ด ปี
เปลี่ยนรถไฟดีเซลเก่าเป็นไฟฟ้า
เร่งเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการเผาในที่โล่ง
ขณะที่พรรคภูมิใจไทยชูนโยบายให้คุณภาพชีวิตที่ดี
โดยนายพุทธิพงศ์ปุณกันแก่นำพรรค
โดยพรรคจะผลักดันรถเมล์และเรือไฟฟ้า ติดโซลาร์รูฟฟรี
ลดโลกร้อนทุกครัวเรือน วินมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันละ หกพัน บาท
ส่วนพักเพื่อไทยเสนอห้าทางออก
ทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว
เช่นเข้มงวดห้ามเผาป่าเผาไร่
พร้อมดำเนินนโยบายปลูกป่าเศรษฐกิจขนาดใหญ่
เจรจากับมิตรประเทศเปลี่ยนรถโดยสาร แปดพัน คันในกรุงเทพ

ให้คนไทยเข้าถึงรถไฟฟ้าในราคาสมเหตุผล
และผลักดันร่างพรบอากาศสะอาด
ทันทีที่พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
ด้วยการควบคุมที่ต้นเหตุบรรเทาผลกระทบและ
วางแผนแก้ไขในระยะยาวค่ะ

พร้อมผลักดันให้มีกฎหมายอากาศสะอาด
ให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม

กำหนดเขตพื้นที่มลพิษต่ำ

และจัดเก็บภาษีการปล่อยมลพิษ
ยิ่งปล่อยมากยิ่งจ่ายมาก
ควันดำไม่ควรจะเข้าแล้ว
การก่อสร้างที่ไร้ความรับผิดชอบ

แต่เช่นเดียวกันครับพรรคประชาธิปัตย์
สนับสนุนใช้แรงจูงใจมากกว่าการบังคับ
สำหรับอาคารก่อสร้างที่สามารถปกปิดได้ดี
เอามาลดหย่อนภาษีได้

ชูแนวคิดใช้กรีนหรือสิ่งแวดล้อม
เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนประเทศ
สร้างเศรษฐกิจสีเขียวพัฒนานวัตกรรมพลังงานสะอาด
เป็นพลังงานหลักของประเทศ

บอกจะทำทันทีโดยบินไปเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน

บอกถึงเวลาแล้วที่ควรเอาจริงเอาจังกับการเพิ่มพื้นที่ป่า
จูงใจให้เกษตรกรปลูกพืชอื่นทดแทน
โดยไม่ต้องเผาเช่นป่าเศรษฐกิจจากพืชห้าสิบแปดชนิดได้อย่างถูกกฎหมาย
ทั้งหมดล้วนเป็นนโยบายที่พักการเมือง
คนส่วนใหญ่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าต้นต่อของปัญหามาจากไหน
ขึ้นอยู่กับกลไกของภาครัฐจะต้องเอาจริงเอาจัง
ร่วมมือกับประชาชนแก้ปัญหาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ส่วนนโยบายของพรรคไหนจะโดนใจมากที่สุด
พฤษภาคมประชาชนจะเป็นผู้ให้คำตอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน